ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรักคนโสดมีรักที่สมหวังสดชื่น
แต่ระวังความสัมพันธ์แบบที่ต้องปิดบัง
หากยังไม่ได้แต่งงานขอให้ระวังการเสียเปรียบ
คนมีคู่ระวังจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยว
สุขภาพระวังอัคคีภัยภัยจากระเบิด
ความร้อน ถ้าเดินทางใกล้ไกลระวังคนแปลกหน้า คนรักมีเกณฑ์ป่วยไข้เข้าโรงพยาบาล การเงินหาได้ค่อนข้างยาก ถ้าควบคุมรายจ่ายได้
ก็คงไม่ถึงกับลำบากอะไรนัก

โดยเฉพาะจากการถูกหลอกลวงต้มตุ๋น
การงานแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาก
แต่ก็จะทำงานอย่างมีความสุข
พยายามสร้างความเชื่อถือให้แก่ตัว

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์